มีบุคคลอยู่คนหนึ่งนะครับที่สังคมออนไลน์หรือว่าโลกโซเชียลจับตามากนะครับ
ในช่วงสองสามวันที่ผ่านมาก็คือร็อกเกอร์ชื่อดังเสกโลโซครับ
เพราะว่าเขาไลฟ์เฟซบุ๊คเขาโพสต์ข้อความต่างนานาทั้งวันนะฮะแทบไม่หยุดเลยนะครับ
หลายคนอดเป็นห่วงไม่ได้ว่าเขาบ้าหรือว่าเสพยาหรือเปล่า
วันนี้เสกโลโซได้เปิดบ้านเปิดใจกับสื่อมวลชนนะครับ
เพื่อจะยืนยันว่าสิ่งที่ทำไปนั้นไม่ได้ทั้งบ้าแล้วก็ไม่ได้เสพยาเสพติดด้วย
ติดตามจากรายงานครับ ไม่เข้าใจเลยขนาดเยี่ยวมึงก็สนใจขนาดนี้อะไรวะ ยังไม่ได้แกะ ยอมใจนี่ นี่เป็นเพียงบางส่วนของคลิปไลฟ์สดที่ร็อกเกอร์หนุ่มชื่อดังอย่างเสกโลโซ เฟซบุ๊กไลฟ์ติดต่อกัน เท่านั้นยังไม่พอได้กระหน่ำโพ
เรื่องราวส่วนตัว รวมถึงประเด็นร้อนแรงที่กำลังเป็นกระแสในสังคม ออกมาวิพากษ์วิจารณ์บน เฟซบุ๊ก ติดต่อกัน
ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ต่อเนื่องมาจนถึงวันที่ สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา
ระยะเวลาเพียง สาม วันทำให้จำนวนโพสต์เรื่องราวของเขามีมากถึง เจ็ดสิบหก โพสต์
ชาวเน็ตพากันแชร์ต่อกันกระฉ่อนโซเชียล
แฟนคลับหลายคนต่างออกมาแสดงความเป็นห่วงเรื่องสุขภาพ

แต่ในทางกลับกันหลายคนตั้งข้อสังเกตว่าอาจเป็นผลพวงจากการเคยเสพสารเสพติด
จนเขาต้องเข้ารับการบำบัดก่อนหน้านี้
กระแสด้านลบกับประวัติเสกโลโซที่เคยเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
ทำให้เจ้าตัวต้องออกมาชี้แจงต่อสื่อมวลชนพร้อมกับอีฟแฟนสาว

และไม่ได้ใช้สารเสพติดใดๆตามที่ผู้คนตั้งข้อคอรหาว่อนโลกออนไลน์
ไม่ไม่ยาเสพติดเนี่ยถ้าคุณเสพมันตรวจเจออยู่แล้วนะครับ
ภายในคือไม่แน่ใจสองอาทิตย์หรือต่างนานานี่นะครับ
เนื่องจากที่จะให้ทุกท่านได้เชื่อมั่นว่า
แล้วก็เรียกได้ว่ามีเหตุผลที่ต้องทำนะครับ
ดังนั้นเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากประชาชนเนี่ย
เขาเข้าใจผิดว่าผมเป็นบ้าเพี้ยนไปต่างนานา

แต่ผมเนี่ยไม่ได้นอนเยอะเหมือนคนอื่นเขา
ผมนอนวันหนึ่งเนี่ยประมาณสักสองสามชั่วโมงผมก็โอเคแล้วนะครับ
แล้วคนเขาก็สงสัยมากว่าทางเจ้าหน้าที่ต่างนานาเนี่ย
เขาคิดว่าเอ๊ะทำไมเสกวันหนึ่งไม่ค่อยนอนอะ

การที่คุณไม่ได้นอนนั้นไม่ได้หมายความว่าต้องเสพยาอยู่
เพราะว่าผมไม่จำเป็นต้องนอนเยอะขนาดนั้น
ผมอยากให้ประชาชนเนี่ยทราบว่า

แล้วก็จะบอกว่าชีวิตประจำวันผมเนี่ย
สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เหมือนคนปกติ
คือผมไม่มีการทำสคริปต์ไม่มีอะไรเลย
ผมอยากให้เห็นว่าชีวิตผมนั้นเนี่ยปกติดี
ทุกคนห่วงใยผมมากแล้วก็มีความรู้สึกว่า
ผมนั้นคือเป็นบ้าเข้าใจไหมฮะ
จะบอกว่าผมไม่ได้เป็นบ้าแล้วผมยังต้องรับผิดชอบ
แล้วก็ต้องทำงานเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าอยู่

ก็เห็นคิดซะว่าผมเป็นหมีแพนด้า
นอกจากการออกมายืนยันเพื่อลบคำคอรหา
ด้วยสีหน้ายิ้มแย้มอารมณ์ดีแล้ว
เจ้าตัวยังเผยว่าอยากให้สังคมรู้ว่า

และสิ่งที่ทำลงไปไม่ได้มาจากความบ้าคลั่ง

เพียงแค่อยากให้ทุกคนได้เห็นการใช้ชีวิตของเขาเท่านั้น
และหลังจากวันนี้ขอหยุดไลฟ์เฟซบุ๊คเกี่ยวกับการพาดพิงหรือแฉผู้อื่น
เพราะไม่อยากจุดชนวนให้เกิดความขัดแย้งในบ้านเมือง
หากย้อนดูไทม์ไลน์เฟซบุ๊กมาราทอนของเสกโลโซ
เริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสาม สิงหาคม
เขาโพสต์เฟซบุ๊กต่อเนื่องมากที่สุดถึง สามสิบแปด โพสต์
บุ๊กไลฟ์สิบเอ็ดโพสต์โพสต์ภาพต่างสิบเจ็ดโพสต์
และโพสต์แชร์ข่าวสารอีกสิบโพสต์
วันที่ สิบห้า สิงหาคม เขาโพสต์มากกว่าเดิมจำนวน ยี่สิบสาม โพสต์
แบ่งเป็น เฟซบุ๊กไลฟ์ สิบ โพสต์ โพสต์ภาพต่างๆ เจ็ด โพสต์
และโพสต์เรื่องราวข่าวสารอีกหกโพสต์
ระยะเวลา สาม วันตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงสิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา
รวมโพสต์เฟซบุ๊คของเสกโลโซมีถึง เจ็ดสิบหก โพสต์
แฟนคลับเป็นห่วงเรื่องสุขภาพ

ว่าเป็นผลพวงจากการเคยเสพสารเสพติด

ล่าสุดวันนี้เสกโลโซยังคงมีการโพสต์เฟซบุ๊กไลฟ์
ลงเรื่องราวส่วนตัวและเรื่องราวข่าวสารต่างๆ
อาทิการขอร่วมการบริจาคเงิน
เพื่อร่วมทำบุญให้กับเด็กพิการที่บ้านราชาวดี
ดิดกีต้าให้แฟนคลับได้ฟัง
วิพากษ์วิจารณ์เรื่องการเมือง
สำหรับเนื้อหาการโพสต์เฟซบุ๊คของเสกโลโซ

เริ่มจากการสวมบทบาทเป็นนักวิเคราะห์สังคมการเมือง

อดีตนายกรัฐมนตรีและครอบครัวอย่างเผ็ดร้อน
ที่ก่อนหน้านี้เคยชื่นชมอดีตนายกรัฐมนตรี
โดยคำพูดเป็นไปในแนวทางสอดเสียดและหยาบคาย

เคยออกมาด่าทั้งอากูแกรมมี่

ที่มีการตั้งคำถามและข้อสงสัยในโลกโซเชียล
เมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา
เขาได้ออกมาเคลียร์ตัวเองทำการเฟซบุ๊กไลฟ์

ซึ่งผลออกมาไม่พบว่ามีการใช้สารเสพติด
โดยก่อนการเฟซบุ๊กไลฟ์ในการตรวจปัสสาวะ

หากมีการกดไลค์ให้ครบ สองหมื่น ครั้ง

ซึ่งก็มีชาวเน็ตกดไลค์ครบ สองหมื่น ครั้ง

อกจากนี้ยังพบพฤติกรรมแปลก
ซึ่งเสกโลโซทำการขุดหลุมฝัง
พร้อมกับจัดงานศพให้กับปลาแสนรัก

มีการโรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างสวยงามด้วย

ตำรวจบุกเข้าไปจับตัวเสกโลโซ

ในข้อหาเสกโลโซทำการเฟซบุ๊กไลฟ์
ยิงปืนขึ้นฟ้าภายในวัดแห่งหนึ่ง

เพื่อให้สู้ต่อแม้ใครจะมองไม่ดี

เรียนคีย์บอร์ดที่คิดไม่ดีทั้งหลาย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน